เรื่องนี้กันหน่อยนะคะเป็นประเด็นไลน์ที่เราเชิญคุณผู้ชมพูดคุยกันด้วย ครับ
เดือดจัดประหลัดบอกค่ะเด็กชายคนหนึ่งค่ะก็ไม่เล็กแล้วนะอายุอนาม

โตแล้วค่ะเล่นเกมติดเกมโมโหค่ะแพ้และผ่านปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ
พยายามต่อว่าต่อว่าเนี่ยคนที่เล่นด้วยในเกมแล้วอาม่ากับแม่คุณพยายามเข้ามาห้ามปลาม
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือเด็กชายคนนี้ค่ะเอาหูฟังออกจากตัวเองแล้ววางไว้กับพื้น
หลังจากนั้นก็เดินไปไปหยิบอิโต้มานะคะแล้วทำท่าโมโหมากแม่เข้ามาเลยค่ะ
พยายามที่จะ ไปบอก เด็กที่เล่นในเกมเนี่ย ว่าแบบอย่ามาเล่นได้ไหม
คือเขาทุบคอมก่อนยายตะโกนเตือนเป็นระยะเลยแล้วแม่ก็ตะโกนห้าม
ทุบจนแบบคอมจะพังอยู่แล้วอะแล้วก็ลุกกระฟัดกระเฟียดไป
คือเกมนี้มันเป็นเกมออนไลน์ที่เขาเล่นกันหลายคนแล้วเขาต้องใส่หูฟังคุยกัน
ต้องมีกล้องแบบนี้ด้วยนะ เออแม่ก็เลยมาแล้วใส่หูฟังแล้วด่าคนที่อยู่ในเกม
เป็นจังหวะที่แม่เอาหูฟังของลูกเนี่ยทิ้งลงพื้น อะ มันพังด้วย
คุณผู้ชมอยากให้ดูหน่อยจังหวะที่ลูกกลับมาแล้วถืออิโต้มาด้วย

ไม่เลิก คอมกูจะ
พังอยู่แล้ว ไม่ว่าแล้วถ้าพ่อกูเพิ่งนี้เป็นอะไรนะ
อย่างนี้
อยู่ไหนอะ มึงเอาของ

อย่าทำอย่างนี้สิมันไม่ดีของเราเสีย เดี๋ยวกูจะเอามีดไล่ฆ่าพวกมึงเดี๋ยวมึงตาย
เนี่ยคือ

Game caster คือเป็นกึ่งเกม caster ที่เด็ก

มเก่งแล้วเขาก็คุยออนไลน์กันคือเกมนี้มันเล่น
เหมือนเป็นเป็นเผ่าอะเป็นแคลนอะแล้วก็เขาก็อยู่
เหมือนแบบเล่นด้วยกันอยู่อะไรอย่างนี้ค่ะ แล้ว
เด็กผู้ชายคนนี้อายุสักประมาณสิบห้าปีเองเนี่ย
กลับไปหยิบมีดอิโต้มาแล้วตะโกนถามแม่ตัวเองว่าอยากตายเหรอ
เพราะโกรธที่แม่เนี่ยเฟี่ยงหัวพัง

เกม คือเนี่ยคุณผู้ชมเขายอมรับนะคะว่า
โมโหจนเอามีดจะมาฟันแม่
เป็นเพราะว่าไม่สามารถบังคับหรือควบคุมสติของตัวเองเอาไว้ได้แต่
ว่าสิ่งใดถูกสิ่งใดไม่ถูกก็เข้าไปกราบเท้าขอคำมาแม่กราบเท้า
ขอโทษขอขมาเนี่ยกับสิ่งที่ทำลงไปแบบนี้นะคะสำหรับพี่มาลีอย่างที่คุณอรัชพรบอกไปคือเป็น
เด็กชายบอกแบบนี้นะคะก่อนที่จะเข้าไปขอเล่นเกมด้วยโดยตนเองไม่เคยเจอพี่มาลีเลยนะคะ
รู้จักแล้วก็พูดคุยกันเฉพาะเวลาเล่นเกมเท่านั้น เขาบอกว่ายอมรับนะว่าพี่มาลีเนี่ยเป็นคนดีทุกครั้งที่เล่นเกมด้วยกันเนี่ย ครับ
ก็จะได้พี่มาลีนี่แหละที่คอยให้ให้คำแนะนำแล้วก็เตือนว่าใจเย็น คือคนนี้คือพี่มาลีที่ว่านะ
คือฉายาในเกมเขา ฉายาในเกมมารีสวยมากทีนี้ตอนแรกเนี่ยมารีถูกโจมตีทำนองว่าใช้ถ้อยคำไม่สุภาพ
เพราะมีการถึงขั้นออกคือช่วงที่เล่นเกมกันมีการแบบคุยกันเรื่องแม่ลำปามถึงแม่ของน้องคนนี้ไง
แต่ว่าน้องคนนี้ก็เล่นด้วยนึกออกไหมว่าแม่ยังสวยแม่ยังโสดอะไรอย่างนี้แล้วก็มีการบอกให้แม่คลางเสียงออกมาสิอะไรอย่างนี้
คนก็เลยโจมตีพี่มาลีคนนี้แหละ แต่เขาก็ออกมาชี้แจงใน YouTube ทีหลังเหมือนกันนะว่าเขาอะไม่ได้เป็นคนไปแกล้งน้องในเกม หรือว่า เป็นอิทธิพลที่ทำให้น้อง แบบอาละวาดโวยวาย อืมไม่เกี่ยวเลย ค่ะ
เขาเป็นคนไปห้ามด้วยซ้ำท้าให้ไปคุยกับแม่น้องเลยว่าเขาเป็นคนโทรไปเองแล้วก็แบบห้ามน้องไม่ให้ทำร้ายแม่กับอาม่า
พูดถึงว่ามันก็รุนแรงแต่ว่ามันมันเป็นเหมือนกับว่าเราหัวร้อนด้วยเพราะเหมือนกับเวลาพวกพี่โมโหมันก็เป็นกันทุกคนใช่ไหมครับเวลาคนทุกคนก็ต้องเคย

เราใช้นามสมมุติชื่อว่าน้องนายนะคะคนที่ไปทุบหน้าจอเมื่อสักครู่เนี่ย
คือแม่ของน้องนายเราก็ไปพูดคุยเราก็ไปถามนะคะ
แม่บอกว่าที่ผ่านมาตนเองพยายามที่จะอบรมสั่งสอนลูก
แต่ว่าทุกครั้งที่สั่งสอนน้องนายจะไม่ค่อยเชื่อฟัง
แต่จะไปเชื่อคนในเกมโดยเฉพาะคนที่ชื่อมาลีมากกว่า
แล้ววันเกิดเหตุตัวเองก็หลับอยู่ด้วย
แล้วปรากฏว่าจู่ได้ยินเสียงน้องนายเนี่ยเออะโวยวาย
ก็เลยลุกขึ้นไปหยิบหูฟังไปต่อว่าคนในเกม

คุณผู้ชมปลาหูฟังลงกับพื้นน้องนายก็เลยโกรธนะคะ
ส่วนอีกคนที่เราถามด้วยนั่นก็คือเนี่ยค่ะชื่อว่านายอิทธิเดชรามวินิตหรือว่า ตะ อ่า ตาคนนี้อายุ ยี่สิบสอง เป็นนักแคสเกมคุณผู้ชมเขามีฉายาเหมือน
ก็คืออย่างที่เราบอกไปอะมารีสวยมาก เออนะเป็นผู้ชายเนี่ยฮะที่เด็กเขาเอ่ยถึงในคลิปจนมีคนเข้าใจว่าเขาเป็นต้นเหตุทำให้ตัวเด็กนั้นโมโห ค่ะ
รวมทั้งสั่งให้เด็กนั้นปฏิบัติตามคำสั่งในสิ่งที่ไม่เหมาะสม
ก็ชี้แจงมาบอกว่าเพิ่งรู้จักกับน้องได้เจ็ดวันเองนะฐานะ
เป็นกัปตันทีมในเกมเหตุที่เกิดขึ้นเขายืนยันว่าไม่ได้
มีส่วนทำให้น้องเกิดอารมณ์ร้อนแบบนั้นแต่ว่าเป็นเพราะว่า
น้องเองโดนคนในทีมโจมตีคือจะมีคนในทีมเล่นด้วย
ใช่ไหมก็โจมตีเข้าไปจนทำให้อาวุธในเกมย้ำว่าโจมตี
ในเกมนะโจมตีในเกมจนอาวุธมันพังคนพวกนั้นก็รู้ว่า
น้องมีจุดอ่อนตรงนี้และน้องมีโรคประจำตัวอยู่ก็คือ
เป็นเรื่องของความไม่สบายความแบบสติไม่ค่อยแบบ
อาจจะมีภาวะเรื่องสมาธิสั้นหรือว่าควบคุมอารมณ์ไม่
ดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วคนในเกมรู้ก็เลยแบบเหมือนตั้งใจจี้ตรงนี้ นะฮะโดยหลัง
เกิดเหตุคืนนั้นเองพวกเขาเองก็มีการคุยกันกับคุณแม่
ของน้องตลอดด้วยแล้วคุยกับน้องตลอดเขาบอกคุยกัน
เช้าเลยนะเพื่อเกลี้ยกล่อมให้น้องใจเย็นลงไปฟังเสียงนัก
ดูตอนแรกเห็นเขาแค่แบบว่าทุบแป้นพิมพ์อยู่ผมก็พิมพ์ในไลฟ์สดเขาว่าบอกว่า
ให้ปิดไลฟ์สดอะไรแบบประมาณนั้นแต่เขายังไม่ได้ได้อ่านไงครับ

เพื่อนก็รู้ว่ามันเป็นคนแบบอย่างนี้โวยวายง่าย
เขาก็ยิงเรื่อยยิงเรื่อยยิงจนน้องมันโมโหข้างแล้วทีนี้ก็ไปหยิบมีดนั่นแหละครับ
ผมแค่โทรไปไปห้าม โทรไปห้ามแบบว่าโทรจนแบบว่าเขารับสายแล้วคุยกับแม่
คุยกับแม่ของน้องเขาอะครับกับน้องคิวยันยันเช้าอย่างเงี้ย
ก็เลยแบบว่าให้ของในเกมไปชดเชยแทนเด็กที่ยิงไป
คุณผู้ชมคะมาลีสวยมากฉายาของผู้ชายคนนี้
เขายังบอกต่อนะเขาบอกว่าจริงแล้วเนี่ย
เรื่องที่เกิดขึ้นอยากให้ดูไว้เป็นอุทาหรณ์นะ
แล้วก็อยากฝากถึงน้องคนที่ชอบเล่นเกมว่า
น้องควรจะแยกแยะ เรื่องระหว่างเกมกับความจริงให้ออก
เพราะสิ่งที่ตนแสดงออกมาตอนเล่นเกมเนี่ย
มันคือเพื่อความบันเทิงมันคือเพื่อการสร้างสีสันให้กับคนที่เข้ามาดู
บางคนเห็นว่าพูดจาคือไม่น่ารัก
แล้วไปเรียนแบบแล้วไปเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีให้กับเด็กในเกมเนี่ย
คือมันไม่ใช่เขาบอกว่าเพื่อความบันเทิง
คือหลายคนมองว่าเขาเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีเพราะว่า
คือเวลาเล่นเกมทีมบางทีมันมีพูดคำหยาบคายท้าทายกันแบบ
แล้วก็คือดูมีพฤติกรรมรุนแรงแบบนั้นค่ะแต่ก็คือเอาจริงนะ
พอมันเป็นโลกออนไลน์ค่ะทุกคนมันสามารถแสดงออกได้อย่างสิทธิ เสรีภาพ โลกสมมุติอะ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคนที่รับสารคือหนึ่งก็ต้องมีวิจารณญาณหรือถ้ายังเป็นเด็กอยู่
พ่อแม่ก็ต้องคอยแบบคอยบอกคอยสอนคอยดูแลอย่างใกล้ชิดจริง
แต่อย่างที่เราได้บอกไปแล้วก็คุณผู้ชมบางท่านเขาส่งข้อความมาคือ
บางคนเกมมันสามารถสร้างรายได้เลี้ยงครอบครัวได้
ถ้าเล่นเป็นอาชีพแบบเป็นเรื่องเป็นราวที่มันถูกต้อง
คือจริงแล้วเกมเนี่ยมันพัฒนามันช่วยพัฒนาการนะมันพัฒนาความคิดต่างนานา
แต่ว่าก็แล้วแต่รูปแบบด้วย